พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้

ทุกคืนวันพระรหัสบดีแบบนี้

เช็คทั้งดวงคุณผู้ชมเอง

กำลังมานี่อัญชวิกาเขาใจถึง

เขากล้าที่จะให้เราใส่ขาบานด้วย
กล้าให้เราก็กล้าใส่ค่ะ นี่ไง นี่ไง

จริงพูดถึงเรื่องพิธีกรพูดถึงการแสดงก็ต้องเรียกว่าเป็นชั้นครูทุกอย่างเนี่ยแหละ
แต่ถ้าสมมุติเจอคนคนนี้คำถามหนึ่งที่ไม่ว่าจะกี่รายการรายการจะถามก็คือ

อันนี้คือสิ่งที่น่าชื่นชมเขาคือแมวเก้าชีวิตจริง
ต้องบอกว่าไม่ว่าจะกี่ครั้งเดี๋ยวเรามานับกันนะว่ากี่ครั้ง
เพราะว่าเจ้าตัวก็น่าจะนับไม่หวัดไม่ไหวเหมือนกัน
ทำธุรกิจมาแล้วล้มมาแล้วกี่ครั้งไม่เคยมีคำว่าถอย
แล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาทำใหม่เสมอเมื่ออะไรที่เขาคิดออกนะ
ถ้าเขาคิดออก เขา ทำเลย เขา ทำเลย
โดยที่เขาไม่ยึดติดด้วยว่าเขาเป็นดาราเขาเป็นคนมีชื่อเสียง
วันหนึ่งให้เขาไปขายข้าวต้มเขาก็ทำได้
วันหนึ่งให้เขามานั่งปั้นแป้งขายขนมเปี๊ยะเขาก็ทำได้
ถ้าไม่เอาขนมเปี๊ยะมานะ จะเคืองเลย จะเคือง เนาะเห็นแล้วอยากกินเลยเนาะว่า น้ำลายไหลเลย ไอ้วุฒินี่แกห้ามฉัน
กินแต่วันนี้ถ้าป๋าเอามานะฉันจะกิน นี่ และที่สำคัญขนมเปี๊ยะของเขาเนี่ยเกิดจากความที่แบบเฮ้ยลองทำ
สบความสำเร็จ ต้องบอกว่าแห่กันไป เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเห็น
หรือดูข่าวแล้วหลายๆคนชื่นใจตามด้วยวันนี้จะชื่นใจยิ่งกว่าเราขอต้อนรับป๋าเทพโพงามค่ะ สวัสดีค่ะป๋าค่ะ สวัสดีครับ นี่นี่นี่ แหมมีหนึ่งสะดุดสวัสดีครับ ระวัง สวัสดี ครับ
มีหนังสือไหนนมเปี๊ยะ

ก็ตื่นมาก็บอกเด็กมาเฮ้ยทำทำให้หน่อย

มันก็บอกแล้วมันเพิ่งกลับมาแล้วก็เมามาด้วย

ก็ต้องรอคิวกันสักนิดนึง มีอะไรบ้าง ใช่ใช่

คือเราอยากจะให้ทุกคนได้กินอะไรอย่างนี้ไง

แล้วผมก็เอาหนังกำพร้าผมไปหุ้มหน้าคุณหรือไงฮะ เป็นห่วงอะไรล่ะ แก เป็นห่วง แกเป็นห่วงแต่แกรู้ไหมล่ะฉันหิวหิวน่าดูเลยอะระหว่างที่แกเป็นห่วงเนี่ย ไม่ ไม่ใช่เป็นห่วงเป็นห่วงกลัวมันจะ ไป เวอร์เวอร์
ลูกก็ทำไปทำไปเรื่อยกินแล้ว
เมื่อกี้กินข้าวในกองถ่าย ครับผม กินมาแล้วเออเออ ทุกวันนี้ป๋ายังนอนอยู่บนรถอยู่ไหม นอนไม่ได้รถแล้ว นอนอยู่ที่ที่ ที่เรา ขายของแล้ว ที่ ขายของ
ร้านเลยนะ ครับผมแล้วก็แต่ว่านอนนอนอยู่ที่กับพื้น

เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกทีหลังก็ได้เนี่ย
หันมา ก็คือห่างจากศาลายา

ปิ่นเกล้าแล้วขึ้นสะพานบรมบรมจะวิ่งไปจนสุดสะพานบรม
ค่ะเสร็จแล้วก็เติมเติมน้ำมันตรงนั้นไม่ได้เพราะมันมีปั๊ม
สิ้นสุดก็ต้องลงก่อนดิ ต้องลงก่อนไง
แล้วก็ขับไปสักพักหนึ่งจะมีเขียนว่าสาลายา
เราก็ไม่ต้องเข้าตรงไปเลยเข้านครปฐม
เข้านครปฐมแล้วไปวนตรงเวียนสักสามรอบ
แล้วกลับมา กลับมาตรงตรงศาลายาอีกทีหนึ่ง
แล้วคนเขาจะไปกันถูกไหมป่า

วันนี้ถ้าแขกรับเชิญกับพิธีกรจะตีกันอย่าว่ากันนะ
เดี๋ยวประสบการณ์ที่ผ่านมากับการทำธุรกิจ
เมื่อกี้หนูพูดถูกไหมไม่เคยทำให้ป๋าท้อถอยเลย

มันไม่รู้จักอะคือมันอะไรว่าท้อถอยและอะไรที่มันมันลำบากอะ
เออป่าว่าป่าที่ทำไปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สู้เลยเขาบอกโอ้สงสารป่านะป่าเนี่ย
สู้ชีวิตน่าดูเลยแมวเก้าชีวิตบางคนพูดอย่างนั้นนะ
ไม่หนูไม่ได้สงสารหนูกลับรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ดูป๋าดิยังฮึกเหิมเลย

เพราะความหิวไง เพราะความที่เราเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ย
เราจะอยู่เฉยๆมันแน่นอนจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากที่เราจะต้องหิว
ยังหิวไม่เท่าไหร่เฮ้ยไหนสัตว์เราวัวควายสัตว์ที่ต้องเราต้องดูแลเขา
ก็เรื่องของหมามันผมก็ต้องเลี้ยง หมาทั้งหมด
เจ็ด ก็แล้วก็ปลาอีก ก็ยังดูแลกันอยู่

ตอนนั้นอยู่กับจุ๋มเขาชื่อกับป๋าก็ทำด้วยกันอยู่

เข้าล็อกนะอาจารย์ที่อาจารย์เคยบอกเนี่ย

เหมือนจะเข้าเราเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์บ้าง อืม

ช่วงหน้าเราจะทอล์กให้ทะลุทะลวง

หนุ่มคนนี้เนี่ยผ่านเรื่องราว

วันนี้ขอดูผ่านดวงทั้งหมดช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ครับผม นี่

อายุเยอะแล้วเดี๋ยวมันไม่สมานเดี๋ยวมัน

ก็ดูคร่าวตามช่วงวันที่เกิด

ตามเวลาเกิดลักษณะอยู่มังกร

กรุณาเงียบเดี๋ยวหมอจะชกคนดูนะ
ป่าเลยเป็นคนชอบดนตรีชอบศิลปะเป็นคนขี้เล่น
ทำอะไรก็ตลกโปรกฮาสนุกสนาน
ทั้งที่ชีวิตจริงแล้วเราหลายอย่างหลายตอนเนี่ย
เครียดไม่มีที่กินไม่มีที่นอน

มันเป็นเครื่องเซิร์ฟในจิตวิญญาณ

น่าเชื่อเลย ใช้ได้อาจารย์นี่เป๊ะเลยนะอาจารย์ ใช้ได้นะ